ไปเตรียมตัวเรื่องการเดินทางพร้อมแล้ว

ไปกันที่ภาคอีสานคุณผู้ชมที่ขอนแก่น
เขาก็มีการจัดเตรียมงานมหัศจรรย์พันไม้

ส่วนอุดรธานีมาอีกแล้วงานประจำปี
ไปเที่ยวทะเลบัวแดงกันนะคะปีนี้ก็คึกคักทีเดียวแล้วค่ะ
นายชายาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ก็ประกอบพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเส้นไหว้ดวงวิญญาณ
หนองหานกุมภาวะปีนหรือทะเลบัวแดงเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ให้การท่องเที่ยวทะเลบัวแดงเป็นไปอย่างราบรื่น
และเป็นการเปิดเทศกาลท่องเที่ยวทะเลบัวแดงอย่างเป็นทางการ
ที่บริเวณท่าเรือบ้านเดียมเทศบันตำบลเชียงเหวอำเภอกุมภาวะปีนะคะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านและชาวเรือก็ได้จัดเครื่องเส้นไหว้ดวงวิญญาณ
เรียกว่าพาหวานก็ประกอบด้วยข้าวเหนียวหมากพลู
ยาเส้นกล้วยทูบเทียนก็ใส่ไว้ในกระทงกาบกล้วย

การประกอบพิธีบวงสวงและเส้นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ

ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่ชาวบ้านและชาวเรือปฏิบัติกันมายาวนาน
ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งมีความรักสามัคคีกัน
ในส่วนทะเลบัวแดงหนองหานกุมภาวาปีนั้นนอกจากจะมีดอกบัวบานเต็มผืนน้ำ
มีธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะคะก็ยังเป็นที่อยู่ของนกนานาชนิดที่ได้เข้ามาอาศัย
ซึ่งก็สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีส่งผลดีต่อการพัฒนาสินค้าชุมชน
อย่างเช่นฝักบัวไหลบัวผลิตภัณฑ์แปรรูปจากบัว
และของฝากที่ขึ้นชื่อจากอำเภอกุมภาวะปี
ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวชมความงามได้จนถึงปลายกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยค่ะ

แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นทะเลสาบที่ติดระดับโลกด้วยนะ
ผมอยากไปร่องเรือดูสักครั้งนะ
ใช่ค่ะ ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นะคะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ จัดเตรียมงานมหัศจรรย์พันไม้ถวายอาลัยพ่อหลวง
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อย
ที่บริเวณสวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
พื้นที่นี้เป็นยังไงคุณเขาได้เนรมิตพื้นที่ หกสิบห้า ไร่
ประดับดอกไม้นานาพันธ์กว่าหนึ่งแสนดอกแบ่งพื้นที่ออกเป็นสิบโซน
แก่โซนนกยูงรำแพนหอแคนหลวง
นกยูงลำแพนที่เห็นเมื่อกี้เป็นแปลนนะเนาะสวยงามเลย
เป็นการออกแบบไว้ก่อนแล้วก็มีโซนซุ้มถวายความอาลัย
โซนสะพานแห่งความรักโซนโอ่งมหัศจรรย์
โซนนิทัศกาลถวายอาลัยอันนี้เป็นโซนทุ่งดอกไม้นะคะ
โซนป่าร้อนชื้นโซนทิวลิปและลิลลี่
โซนสีสันกังหันลมและโซนอาหาร

โอ้โหสวยมากเลยนี่นะคะเรียกว่านี่ขอนแก่นนะคุณ
ขอนแก่นนี่ทิวลิปนี่ไม้เมืองหนาวนะ
แต่ก่อนเราต้องไปดูที่ต่างประเทศเท่านั้นใช่ไหม

จากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นมากมายด้วยค่ะ

ขณะที่การจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็กำหนดจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ถึง หนึ่ง มกราคม
ที่บริเวณสวนสาธารณะประตูเมืองขอนแก่นนะคะ
มีการแสดงน้ำฟ้าป่าเขาตามรอยพระบาทพ่อของเรา

ผู้ที่จะเข้าร่วมงานจะได้ร่วมสวดมนต์ข้ามปี

ร้องเพลงพรปีใหม่และสันเสริมพระบารมี
จากนั้นวันปีใหม่ก็จะร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์ร่วมกันด้วย